อุบัติเหตุระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะฮะ

เพราะว่ามีคันหนึ่งเขาขับมาถูกทางของเขา
แต่ว่าอีกคันหนึ่งนะฮะขับไม่ถูกทาง
เพิ่งจะกลับมาจากการจัดงานปาร์ตี้วันเกิด
แล้วก็ปิดไฟรถซิ่งย้อนสอนมา
อันนี้เป็นคลิปที่พลเมืองดีเขาถ่ายไว้ได้นะ

เลนส์ทั้งสองเลนนี้เป็นของ ทางไปทางนี้

มืดก็มืดมองไม่เห็นย้อนสอนผิดละหนึ่ง
สองเอาคุณไม่เปิดไฟให้รู้อีกอะ
แล้วก็ซิ่งมาด้วยและถามว่าโอกาสเกิดอุบัติเหตุมีไหม
มีจริงนะฮะเมื่อมีอุบัติเหตุ
ที่รถเก่งที่ปิดไฟหน้าแล้วก็ซิ่งย้อนสอนมา
ไปชนรถซีวิกอีกคัน
จนเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตไปหนึ่งราย
เป็นคนบริสุทธิ์ด้วยนะ คือเขา ก็ขับกันมาถูกทางแต่ถูกรถคันนี้ชนนะฮะ ใช่ สิ
ที่เกิดเหตุนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองฉะเชิงเทรานะครับ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาและอาสาสมัครกู้ภัย
เข้าตรวจสอบเหตุรถชนกันบริเวณหน้าร้านแปดริ้วการยาง
ที่ถนนสุขประยูนขาเข้าฉะเชิงเศร้า
ที่ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเซานะครับ
ชกชพพสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กรุงเทพ
จอดอยู่ในลักษณะขับย้อนสอนมาด้านหน้ารถพังเสียหาย
ภายในรถพบนางสาวสาวิตรีกลั่นอ่ำอายุสามสิบเอ็ดปี
แล้วก็นางสาวรินลพัฒน์จิโรจิตรานนท์อายุสามสิบเอ็ดปี
ได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่ภายในรถ
อันนี้คือคันที่ขับสวนมาผิดทางขับซิ่งมาปิดไฟมานะครับ

ยหญิงพพ๒๘๔๘กรุงเทพ
ด้านหน้ารถพังเสียหายรถคันนี้เขาขับมาถูกทาง
เลนซ้ายชิดขอบทางนะครับ
ภายในรถพบนายสุภกิจนิ่มเจริญสุขอายุ สามสิบ ปี
ซึ่งเป็นคนขับได้รับบาดเจ็บสาหัส
และที่สำคัญแฟนของนายสุภกิจคือนางสาวรัชนี
พรมอายุสามสิบปีที่นั่งมาด้วยเสียชีวิตอยู่ภายในรถ
เจ้าหน้าที่เร่งทำการปฐมพยาบาลนายสุภกิจ
แล้วก็พาผู้บาดเจ็บทั้งสามรายเลยนะ
จากสองคันส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรนะครับ
สอบสวนนายวสันแซ่ฮ่อผู้เห็นเหตุการณ์ให้การว่า
เห็นรถเก๋งของนางสาวสาวิตรีกลั่นอ่ำเนี่ย
ขับย้อนสอนมาด้วยความเร็วจากใต้สะพานข้ามแม่น้ำบางประกง
แถมยังปิดไฟหน้ารถนะครับ
แล้วพอขับย้อนสอนมากลับกลายเป็นว่าการย้อนสอน
ซึ่งเขาคิดว่าเขาอยู่เลนขวาเนี่ย
มันก็มาชนเข้ากับรถซีวิกของคนดี
ที่เขาขับมาตามทางดีปกตินี่แหละฮะ
ที่อยู่เลนซ้ายเกิดการชนกันเต็มแรง
จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งตรวจสอบภาพ

คลิปนี้พลเมืองดีเขาเอามาเผยแพร่เอามาโพสต์ไว้
แล้วก็ระบุว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
เพราะเจ้ารถเก๋งที่ปิดไฟหน้าและขับย้อนสอนมานะครับ
ก็เลยเป็นหลักฐานให้กับตำรวจด้วยนะฮะ
แต่ทีนี้ตำรวจก็ต้องมาดูกันต่อนะครับว่า
รถคันที่ขับมาสวนเลนแบบนี้ขับมาซิ่งแบบนี้
ปิดไฟหน้าแบบนี้ระหว่างนางสาวสาวิตรีกันอำ
กับนางสาวรินลพัฒน์ใครเป็นคนขับกันแน่นะครับ
ทางญาติก็ยังสงสัยอยู่เอ๊ะทำไมสองสาวนี้ถึงขับรถสวนเลนมา
แล้วก็ปิดไฟมาแบบนี้เมาอะไรกันมาหรือเปล่านะฮะ

ค่ะแล้วก็คนที่ต้องมาสูญเสียคนที่ต้องมาบาดเจ็บ
เป็นเพราะว่าคือเขาทำถูกตามปกติเลยนะ

คุณจะไปชนกับขอบทางหรือคุณจะไปเกิดอุบัติเหตุ
ตัวคุณเองได้รับบาดเจ็บนี่จะไม่มีใครว่าอะไรเลย